คุณผู้ชมคะแต่เหตุการณ์นี้ก็ระทึกมากเหมือนกันค่ะ

ไม่คิดค่ะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คุยกันอยู่นั่งกินส้มนั่งถอนย่ากันอยู่
คุณผู้ชมดูดีนะมุมขอบจอนู่นโอ้โหวงแดงอะค่ะ
อยู่ดีมีเสียงตึ๊บแล้วหันไปดูคนร่วงลงมาค่ะ

จะเห็นนะมีคุณลุงคนหนึ่งนั่งอยู่แถวที่คนร่วงลงมาเลย
ใช่นั่งอยู่ใกล้มากค่ะ
เนี่ยเขาตกลงมาหรือเขากระโดดตึกฆ่าตัวตายหรือยังไง
เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตรงข้างล่างคอนโดนะคะ
แล้วจังหวะนั้นเนี่ยโอ้โหตอนประมาณสักสี่โมงครึ่งเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆนะคะ
อยู่ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
คนที่ตกลงมาเนี่ยเขาเป็นรายเดอร์ส่งอาหารค่ะ
ชื่อว่านายอานนท์ของกิ่งอายุสามสิบหกปี
สภาพตกลงมากระแทกพื้น
เสียชีวิตอยู่ข้างล่างคอนโดนะคะ
แล้วมือทั้งสองข้างพอไปสังเกตดู
มีคราบฝุ่นจากระเบียงหลังห้องด้วย
แล้วก็มีเศษกระถางต้นไม้แตกกระจายเกลื่อนพื้นตรงนั้นไปหมดเลยค่ะ
ผู้ตายเนี่ยพักอยู่กับเพื่อนอยู่ที่ชั้นห้าของอาคารนี้แหละ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องขึ้นไปตรวจสอบที่ห้องหน่อย
ว่าที่ห้องพักมีร่องรอยการต่อสู้อะไรหรือเปล่า
ปรากฏว่าเราไปเจอกับเจ้าของห้องด้านล่าง
ที่นายอานนท์ตกลงมาเนี่ยนะคะ

คุณลุงเป็นคนที่นั่งอยู่ใกล้ที่เห็นในวงจรปิด
ถ้าดูในจุดเกิดเหตุจะเห็นเก้าอี้ขาวตัวหนึ่ง
ตัวนั้นแหละเป็นเก้าอี้ที่คุณลุงนั่งอยู่

ตรงนั้นเลยนั่งกินส้มนั่งถอนหญ้าอยู่

เขาบอกว่าจังหวะนั้นน่ะรายเดอร์ร่วงตกลงมา
ต่อหน้าต่อตาคุณลุงเลยนะตรงจุดนี้จุดนี้

แล้วลุงตกใจมากนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่คิดไงว่าไอ้ตรงที่นั่งอยู่
จู่จะมีคนร่วงลงมาต่อหน้าต่อตาค่ะ
ส่วนพี่ของผู้เสียชีวิตพี่สาวของนายอานนท์เนี่ยนะคะ
บอกว่าน้องชายพักอยู่กับเพื่อนสองคน
แล้วถามเพื่อนเหมือนกันนะว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า

พี่สาวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่น้องชายตกลงมา

แต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เขาสันนิษฐานเอาไว้แบบนี้
ตัวนายอานนท์อาจจะปีนหลังห้อง

แล้วก็พลัดตกลงมาเพราะเขาบอกว่าที่มือของศพ
ยังมีพวกคราบฝุ่นเหมือนกับจับระเบียงด้านหลังของห้อง

แต่เดี๋ยวยังไงก็ตามก็จะต้องมีการสอบ
หาสาเหตุของการเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งด้วย

เพราะว่าจริงห้องอื่นเขาติดเหมือนตระแกงเหล็กเอาไว้
แต่ห้องของผู้ตายเหมือนตะแกงเหล็กไม่มี